คุณผู้ชมครับข่าวเย็นวันนี้มาเริ่มดูที่บรรยากาศทางการเมืองก่อนนะครับ
ตอนนี้ก็เข้มข้นแล้วก็งวดเข้าไปทุกวัน
วันนี้เป็นการประชุมคอรมอลแต่ว่าเป็นคอรมอลรักษาการ
เพราะเมื่อวานนี้ก็มีการประกาศพระราชกิจสดีกายุบสภาไปแล้ว
แต่บรรยากาศในวันนี้ครับท่านนายกก็บอกว่า
ถึงแม้จะเป็นการยุบสภาไปแล้วเป็นคอรมอรักษาการแล้วก็ตาม
แต่ว่าพักร่วมรัฐบาลทุกคนยังรักกันดีนะครับ
แม้จะเตรียมพร้อมในการเข้าสู่โหมดการเลือกตั้งแล้วก็ตามครับ
วันนี้หลังจากมีการประชุมครม.รักษาการเสร็จสิ้นนะครับ
รัฐมนตรีหลายคนครับทั้งคุณอนุทินชาญวิรากูลรองนายกรัฐมนตรี
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลนายอิทธิพลคุณปลื้ม

วันนี้ก็เข้าไปร่วมอวยพรวันคล้ายวันเกิดนะฮะ
ครบรอบ หกสิบเก้า ปีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ก่อนที่ทั้งหมดนั้นจะเดินออกมาจากห้องประชุมด้วยกันสีหน้าสีตาก่อนเนี่ยฮะ
ยิ้มแย้มกันไป นะฮะก็เป็นคอรมอรักษาการกันไปนะครับ
ท่านนายกบอกว่าวันนี้เนี่ยประชุมน้อย
นะเพราะเน้นในประเด็นที่ทำความเข้าใจต่อเรื่องของข้อกฎหมาย
ว่าด้วยเรื่องของการทำได้อะไรทำได้อะไรทำไม่ได้

รวมทั้งบางเรื่องอาจจะต้องขออนุญาตกรกต.
เพราะว่าเป็นช่วงเวลาในการเดินหน้าเข้าสู่การเลือกตั้ง
ซึ่งคอรมอทุกคนนั้นรับทราบพร้อมกันแล้วนะครับ

ให้ไปสู่การเลือกตั้งด้วยและขณะเดียวกันเราก็ต้องบริหาร

นะครับทุกเรื่อง
อีกไหม ไม่มีเนาะ ท่านนายกจะจะจะพูดอะไรเพิ่มเติม อยากจะพูดอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ พูดจะไม่จะพูดอะไรแล้ว พูดไป พูดไปเยอะแล้วหลายวันแล้ว วันนี้วันนี้ชื่นมื่นไหมคะที่พลเอกประวิตรวันนี้ชื่นมื่นไหมคะที่พลเอกประวิตรไปนั่น สสพรรครวมไทยสร้างชาติด้วยใช่ไหมคะ วันเสาร์ค่ะ วันเสาร์ ที่อะไรหรอ วันเสาร์อะค่ะ วันเสาร์ที่ ก็ก็ก็ถ้าเขาเชิญเขาให้ไปก็ต้องไปหรือมั้งเนาะ แต่วันนี้นะครับ
คุณผู้ชมสังเกตสีหน้าสีตาท่านนะครับอารมณ์ดีนะครับ
วันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีค่อนข้างอารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใสตลอดการตอบคำถามของนักข่าว
พร้อมยังแจกลายเซ็นหนังสือมาเหนือเมฆให้กับนักข่าวด้วยนะครับ
ส่วนประเด็นเรื่องของคอรมอที่ร่วมงานกันมาหลายปีการเลือกตั้งครั้งต่อไป
แต่ละคนจะอยู่คนละพักอะไรอย่างนี้แล้วจะมีความขัดแย้งกันหรือเปล่า
เช่นเดียวกันกับพี่ใหญ่กลุ่มสามปอันนี้กอดกันก่อนนะฮะนี่กอดกันให้ดู
อันนี้พี่ใหญ่กลุ่มสามปอครับนะเช่นท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
หัวหน้าพักพลังประชารัฐท่านก็บอกว่าช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ
มีการนำกระเช้าอวยพรแล้วให้กับท่านนายกแล้วนะฮะก่อนที่นักข่าวจะถามว่า
ท่านจะกลับมาเป็นผู้จัดตั้งรัฐบาลหรือเปล่า ท่านก็ไม่ได้ตอบนะฮะได้แต่มองหน้านักข่าว
แล้วก็เดินขึ้นตึกไปนะครับส่วนฝากฝั่งของพรรคเพื่อไทย
คุณผู้ชมเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับทางด้านของคุณแพทองทานชินวัฒน
ทวีสินประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย
พร้อมกับกลุ่มผู้บริหารของพรรคนะเมื่อเช้าก็มีการรวมตัวกันไปสักการะศาลหลักเมือง
กรุงเทพมหานครนะครับทางนี้ทางด้านของคุณแพทองธารเอง
ยังกล่าวคำโวยพรวันคล้ายวันเกิดไปยังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาด้วยว่า
ขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงและย้ำว่าหากเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาล
ทุกนโยบายที่ท่านทำที่ท่านเป็นห่วงนั้นเนี่ยนะพรรคเพื่อไทยจะเดินหน้าทำงาน
เพื่อประชาชนและเน้นให้ประชาชนได้ประโยชน์มากที่สุดนะครับ คิดว่าสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะคะ ก็ขออวยพรให้ท่านสุขภาพแข็งแรงค่ะ คิดว่าต้องเราต้องดูประโยชน์ของ
ประชาชนเป็นเรื่องหลักอะนะคะ ว่ากรอบที่ทำอยู่นั้นประชาชนได้ประโยชน์อย่างไรบ้างนะคะ เราก็เน้นที่ประชาชนค่ะ คิดว่า สุขภาพเป็นเรื่อง สำคัญที่สุด เช่นเดียวกันนะครับนะฮะวันนี้ คุณ แพทองธารก็ไป
คุณเศรษฐาใช่ไหมนักข่าวก็ไปถามคุณเศรษฐาทวีสิน

เพื่อไทยก็อวยพรครับอวยพรให้ท่านพลเอกประยุทธ์ก็มีความสุข
และมีสุขภาพแข็งแรงย้ำว่าการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้น
แข่งขันกันที่นโยบายให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินใจนะฮะ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่นักข่าวไปร่วมกันสัมภาษณ์มา
ทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมอย่างที่เราทราบกันดีว่าเมื่อวานนี้นะครับก็มีการ
ประกาศพระราชกฤษฎีกายุบสภาไปแล้วนะครับวันนี้กกตเขามีการประชุมกัน
คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกตกำหนดวันเลือกตั้งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วเป็นวันที่
พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งการประกาศในครั้งนี้เป็นไปตามกรอบภายใน ห้า วัน
นับตั้งแต่ประกาศยุบสภาและถือว่าสรุปวันได้เร็วหลังยุบสภาเพียงหนึ่งวันเท่านั้นนะครับ
สำหรับวันที่สิบสี่พฤษภาคมเนี่ยนะฮะก็อยู่ตามห่วงเวลากรอบเวลาคือ สี่สิบห้าถึงหกสิบ วันนะฮะ

กรกตก็จะส่งเรื่องไปที่ประชุมคอรมอลรับทราบ
แล้วก็ส่งไปยังสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี
เพื่อประกาศในราชกิจจานุเบกษา
ขณะที่ช่องทางการประชาสัมพันธ์ของกกตเอง
ก็มีการแจ้งข้อมูลการเลือกตั้งให้กับประชาชน
รับทราบในการเตรียมพร้อมด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
และล่าสุดนะคะนายแสวงบุญมีเลขาธิการคณะกรรมการ
การเลือกตั้งได้มีการแถลงข่าว

และย้ำถึงรัฐบาลและข้าราชการ
ห้ามใช้ตำแหน่งทางการเมือง
เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในการเลือกตั้งนะคะ

ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ออกมาแล้วนะคะ
มีนาคมกรกตกำหนดวันเลือกตั้ง
มีนาคมถึงสิบสามเมษายน
ก็จะเป็นการลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งนอกเขต
ถึงเจ็ด รับสมัครสอสอบัญชีรายชื่อ
ษภาคมวันสุดท้ายนะคะ
ในการเพิ่มชื่อแล้วก็ถอนผู้มีสิทธิ์นะคะ
ส่วนวันที่เจ็ดลงคะแนนล่วงหน้านอกเขต
และวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม
นะคะก็เป็นการเลือกตั้งสสตามกำหนด
นะคะนี่ก็คือ อ่า ปฏิทินการ เลือกตั้ง นะคะ แบบนี้แน่นอน ทุกทุก พรรคเขาก็ต้องเตรียมพร้อมกันเต็มที่แต่ก็ย้ำแบบนี้เมื่อ มีการประกาศออกมาแล้วจะทำอะไรระวังเรื่องของการผิดกฎหมายการเลือกตั้งด้วยนะครับ ค่ะ ใช่ค่ะ